รวมถึงอยากให้คุณผู้ชมทั่วประเทศเลยที่ดูข่าวอยู่ตอนนี้
ส่งกำลังใจส่งข้อความผ่านมาทางไลน์หน้าจอก็ได้

ให้กำลังใจผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าทุกราย
รวมถึงที่สำคัญที่สุดคือบุคลากรทางการแพทย์
ยังคงเป็นด่านหน้าในการต่อสู้

คุณผู้ชมฮะอย่างที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นี้
ออกมาเปิดเผยถึงอาการของคุณพ่อ

ส่วนคุณไอซ์เนี่ยก็มีสีหน้าสีตาที่ค่อนข้างจะเศร้าเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ในบางจังหวะก็ร้องไห้ออกมาด้วย
คุณแบงค์พูดถึงอาการของนักคอม
เพราะคุณแบงค์บอกว่าได้พูดคุยกับคุณหมอที่ดูแลนักคอมอยู่นะครับ
ปรากฏว่านักคอมมีอาการไตวายแล้วก็ปอดอักเสบอยู่นะครับ
เชื้อลงปอดนะครับตอนนี้ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับ
แล้วก็ต่อมาทำงานหนักนะหมายถึงไตทำงานหนักนะครับ
คุณหมอจึงต้องฟอกไตด่วน
แต่พอระบบการช่วยชีวิตของผู้ป่วยทำงานหลายอย่าง
หมายถึงอวัยวะร่างกายที่เขาต้องทำงานต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บหลายอย่าง
มันก็เริ่มที่จะล้มเหลวนะคุณหมอบอกแบบนี้
คุณแบงค์ก็บอกว่าถามคุณหมอตรงๆเหมือนกันว่าคุณหมอมันอันตรายไหมนะครับจะต้องดูแลรักษาคุณพ่อคือนักคอมกันอย่างไรนะครับคุณหมอเนี่ยบอกว่าไม่รับปากนะ นะฮะแต่วิธีแก้ก็คือต้องเอา ต้องรักษาโควิดให้หาย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ต้องฟอกไตวันละ สองถึงสาม ครั้งนะครับ
ก็อย่างที่บอกไปส่วนใหญ่ในช่วงของการที่มาไลฟ์
ในการที่จะพูดถึงอาการของนักคอมส่วนใหญ่เป็นคุณแบงค์นะ
สามีของคุณไอซ์เป็นคนพูดนะครับคุณไอซ์ก็อยู่เคียงข้าง
แล้วก็ช่วงท้ายร้องไห้ออกมาเอาผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดน้ำตานะครับ
เก่งทางด้านนี้ช่วยคุณพ่อของเราด้วยนะฮะ

นี้ไปใช้ก่อนนะครับ เกิดจากภาวะที่โควิด ลงไปที่ปอด แล้วตัวปอดเนี่ยอักเสบเพิ่มมากขึ้น จะบอกว่าวิธีการรักษาตอนนี้ก็คือ คุณหมอก็ได้แต่ใช้วิธีสุดท้ายและคุณหมอบอกว่าวิธีสุดท้ายที่ทำได้ตอนนี้คือ ใช้วิธีการฟอกไต เพื่อให้ไตเนี่ยกลับมาเป็นปกติ อยากให้ แบบติดต่อหาพวกเราหรือติดต่อหาทาง

อาจจะไม่ได้รับนะครับเพราะว่าเขากำลังยุ่งอยู่กับการที่ต้องไปเฝ้าดูอาการของคุณพ่อนะฮะทีนี้ทีมข่าวของเราก็สรุปเรื่องของอาการของนครมานะครับ๑๒วันที่ผ่านมาเพราะว่าตัวนครเองนะครับก็ไล่เลี่ยงทำลายกันแบบนี้๑๐เมษายนเนี่ยคุณบอลเชิญยิ้มเนี่ยติดโควิดแล้วก็มันมีเกี่ยวเนื่องกับการที่

กฏว่าภรรยาของน้าค่อมนะครับหรือว่าแม่เอ๋ของลูกๆเนี่ยนะฮะติดโควิด สิบเก้า ส่วนลูกอย่างคุณไอซ์แล้วก็ ลูกเขยอย่างคุณแบงค์นะ ฮะรวมถึงหลานนะฮะไม่ติดโควิดนะ ครับ ใช่ ฮะ คุณแบงค์ค่ะ ใช่ แต่ก็ต้องกักตัวอยู่ที่ บ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยคือทั้งคุณแบงค์คุณไอซ์รวมถึงน้องนิลา หลานสาวเนี่ยนะคะก็คือยังไม่สามารถที่จะออกไปทำอะไรได้ ก็เลยอาศัยการอัดคลิปเนี่ยแหละค่ะเป็นสื่อกลาง ครับ ใช่ฮะ

อัดคลิปแบบนี้ค่ะยกมือไหว้ขอให้คุณหมอที่เชี่ยวชาญทางด้านนี้เนี่ยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือพ่อคอมหน่อยคือมีการเปรียบเทียบกับกรณีพู่ว่าปูพู่ว่าจังหวัดสมุทรสาครคืออาการตอนนั้นเนี่ยติดโควิด๑๙แล้วเชื้อก็ลงปอดท่านพู่ว่าเหมือนกันอาการตอนนั้นก็ถือว่านักเหมือนกันนะคะแต่ว่าท่านพู่

ทีมแพทย์ใครที่เก่งๆก็ได้ครับ ติดต่อไปที่ครอบครัวน้าค่อมได้เลยนะครับ บุคลากรทางการแพทย์หรือว่าใครก็ได้นะครับ ที่เคยช่วยเอ่อเคสของท่านผู้ว่านะครับ ที่โควิดลงปอดและสามารถหายได้นะครับ อยากให้มาช่วยพ่อค่อมนะครับนะครับ อยากให้พ่อกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ ฝากด้วยนะครับ ช่วยกันด้วยนะครับ พี่น้องครับ สาธุสาธุสาธุนะครับ
เนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่คนในวงการนะฮะ ต่างก็ให้กำลังใจนครนะครับก็เมื่อวานนี้อย่างที่บอกไปว่าแฮชแท็กใน Twitter เนี่ยแฮชแท็กส่งใจให้นครเนี่ยติดเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นการที่หลายคนเนี่ยก็รักนครนะอย่างที่บอกไป ได้ยินเสียงหัวเราะของนครเรา ก็มีควาค่ะ ใช่ค่ะ มสุขนะครับแต่ทีนี้นครเนี่ยป่วยหนักอยู่ก็ส่งกำลังใจกัน
นะครับหลังจากเห็นอาการวิกฤตของนครโดยบอกว่าในกรณีของนครถือว่าอาการหนัก
ของตัวเองนะครับหมายถึงหนักกว่าของผู้ไหว้ปู่อีกนะฮะ
แล้วก็ไม่ลืมส่งกำลังใจให้ศิลปินแห่งชาติอาต้อยเศรษฐา
รวมไปถึงผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนนะครับ
ผู้ว่าปูโพสต์แบบนี้ครับบอกว่าขอให้อาการของทุกท่าน
ดีขึ้นในเร็ววันให้ท่านได้ตื่นขึ้นมา
รับรู้ถึงความรักความห่วงใยจากคนในครอบครัวจากคนใกล้ชิด
รอคอยการกลับมาของท่านอยู่ทุกวินาที
ได้มาเห็นถึงกำลังใจจากคนไทยอีกหลายคน
เอาใจช่วยแล้วก็ส่งความปรารถนาดีผ่านช่องทางต่างนะครับ
รวมทั้งขอขอบคุณทีมแพทย์พยาบาลบุคลากรจากทุกโรงพยาบาล
ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่โดยเฉพาะแพทย์วิกฤตแพทย์โรคปอด
แล้วก็โรคทางเดินหายใจที่กำลังทำงานหนัก
เพื่อรักษาชีวิตของผู้ป่วยทุกคนอยู่ในเวลานี้นะครับ
สำหรับในส่วนของจังหวัดสมุทรสาคร
ผมจะคอยสนับสนุนทั้งการทำงานและปัจจัยอื่น
เพื่อช่วยส่งเสริมเพื่อช่วยเสริมขวัญ
กำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์อย่างเต็มความสามารถครับ
อันนี้ผู้ว่าปูซึ่งถือว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์
เกี่ยวกับการต่อสู้กับโควิด สิบเก้า มาอย่างหนักเหมือนกันนะครับ

ค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยนะคะ
ก็ทราบว่าตอนนี้นะคุณผู้ชม
หลายคนเลยหลายท่านเลยส่งเบอร์
แล้วก็พยายามติดต่อคุณหมอจากโรงพยาบาลต่างเนี่ย
ทางครอบครัวบอกว่าขอบคุณทุกคนจริงนะคะ

ทางครอบครัวทางคุณไอซ์ทางคุณแบงค์ลูกเขย
เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบภายหลัง
กรณีของนักคอมเนี่ยนะฮะแล้วก็กรณีที่ทางครอบครัวเนี่ย
ได้มีการพูดถึงการรักษา

จริงแล้วตอนนี้คุณหมอพยาบาล

ทำงานเต็มที่สุดกำลังความสามารถจริง
ดังนั้นก็ต้องส่งกำลังใจให้กับคุณหมอ
บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนเลยนะครับ
เชื่อว่าคุณหมอแม้จะอย่างที่ทางผู้ว่าปูบอก
โรงพยาบาลเล็กโรงพยาบาลใหญ่
ทำงานเต็มกำลัง นะครับ ใช่ค่ะ
นอกจากนั้นนะคะคุณผู้ชมคุณบอลค่ะคุณบอลเชิญยิ้ม
วันนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณบอลจะออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ
แต่ว่าคุณบอลเองก็ยังกังวลเกี่ยวกับอาการป่วยของพ่อค่อม

บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยนะคุณบอลพูด
บอกว่าอยากจะผ่าตัดไตของคุณบอล

แล้วคุณผู้ชมอย่าว่าแต่การผ่าตัดไต
กันจะไปเยี่ยมพ่อค่อมที่โรงพยาบาล

อันนี้คือสิ่งที่คุณบอลเป็นห่วงมากนะคะ
สำหรับผู้ป่วยท่านอื่นด้วยนะฮะเรา
ก็ต้องเป็นห่วงและให้กำลังใจกันนะครับ
กรณีของอาต้อยเศรษฐานะครับ

ลูกสาวของอาต้อยคือคุณอีฟพุทธธิดานะครับ
ก็ออกมาเผยภาพครอบครัวสุดสดชื่น
เป็นภาพวีดีโอคอร์ของคนในครอบครัวศิระฉายา
ก็ประกอบด้วยคุณอีฟและลูกสาวนะครับ
แล้วก็มีพ่อต้อยเศรษฐานะครับ
ซึ่งดูจากสีหน้าของทุกคนคือ

ถึงแม้จะอยู่ในชุดของผู้ป่วย

ใช่ค่ะนี่คือเป็นภาพแบบครอบครัวในการวีดีโอคอลคุยกันนะ
คืออาต้อยก็ต้องแยกไปรักษา
อาเปี๊ยกก็อยู่บ้านถูกไหมเพราะว่าต้องกักตัว
เปี๊ยกไม่ติดเชื้อนะแต่ก็ต้องอยู่บ้านกักตัว
ใช่ค่ะส่วนคุณอีฟกับลูกก็ต้องอยู่ที่โฮสเทล
แล้วก็สามีเนี่ยคือตอนนี้เชื้อลงปอดก็ต้องแยกไปรักษาอีกที่หนึ่ง
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณอีฟสามีและลูกอยู่ด้วยกัน
แต่ตอนนี้ก็ต้องแยกกันแล้วนะฮะแต่ว่าก็มาวีดีโอคอลกันแบบนี้
ในช่วงระยะที่คนในครอบครัวก็ติดเชื้อโควิดนะครับ
ซึ่งจากโพสต์ของคุณอีฟก็บอกด้วยนะครับว่า
ในวันที่เราอยู่คนละที่และเทคโนโลยีช่วยเราได้
สู้ไปอยู่ในยุคโควิดคิดถึงทุกคนมาก
ยายอยู่บ้านยายก็คือแม่เปี๊ยกนะครับ
แม่และเด็กก็คือหมายถึงว่าคุณอีฟแล้วก็ลูก
ก็อยู่ที่ฮอสพิเทลหนึ่งสี่
คุณตาคืออาต้อยเศรษฐาอยู่โรงพยาบาลห้อง๑๑๒
ป๊าป๊าก็คือสามีของคุณอีฟอยู่ที่เดียวกับคุณตาเลย
แต่คนละห้องกันอยู่ห้อง หนึ่งห้าศูนย์หก นะครับ
โดยคุณอีฟทิ้งท้ายแบบอารมณ์ดีไว้ด้วยนะครับว่า

เลขเหล่านี้คอยดูนะนะครับ
เราจะผ่านไปให้ได้รักมากนะ
ถือว่าเป็นการเติมกำลังใจให้กันของคนในครอบครัวศิระฉายานะครับ
แม้ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับโรคโควิด สิบเก้า กันเกือบทั้งบ้าน
แต่เขาบอกว่าครอบครัวนี้ก็ยังคิดบวกนะครับ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันทุกวัน
เทคโนโลยีสมัยนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะ

เป็นกำลังใจให้กับทุกครอบครัวเลยนะคะ
นี่ครอบครัวของคุณอีฟก็โพสต์มานะครับ